พาคุณผู้ชมกับพี่อุ๋ยไปดูเรื่องแปลกหน่อยค่ะ

คือมีผู้ชายคนนึงเขาบอกว่าเขาเห็นเพื่อนบ้านข้างห้องเป็นคุณยายวัยเจ็ดสิบห้าปี
เดินออกจากห้องมาเหมือนมาหยิบของแล้วก็เดินกลับเข้าไปในห้อง
คนอาจจะบอกว่าแล้วแปลกตรงไหนเพื่อนบ้านออกมาหยิบของ
แปลกตรงที่ว่าเขาน่าจะตายไปตั้งแต่สองวันที่แล้วแต่เขาเห็นวันก่อนคือเมื่อวาน

ใช่คือเรื่องของเรื่องเนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอเป็นเหมือนกับเจ้าของห้องเช่าด้วยนะคะ
เป็นห้องพักในซอยสุขสวรรค์สามสิบแปดที่กรุงเทพเนี่ยค่ะ คือ มีลูกลูกบ้านอะที่จะมาขอเช่าห้องอะ
เขาพยายามจะมาเรียกเคาะก่อนแล้วตะโกนก่อนแล้วไม่มีเสียงตอบรับเลย
ก็เลยชะโงกหน้าไปใกล้ใกล้บานเกล็ดที่เป็นประตูครับ
เตะจมูกมาเลยเป็นกลิ่นเน่าแบบกลิ่นเหมือนอะไรสักอย่างตายแน่
เขาก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่พอเจ้าหน้าที่มาถึงนะคะเจ้าหน้าที่พยายามจะงัดเข้าไปในห้อง
พี่อุ๋ยเชื่อไหมงัดเท่าไหร่ก็เปิดประตูไม่ได้
เจ้าหน้าที่บอกแบบนี้ค่ะว่าผมก็เลยต้องใช้วิธีการสุดท้ายเลย
พนมมือแล้วยกไหว้ บอกผมขอเข้าห้องได้ไหมผลักเบาก็ออก
เขาบอกแบบนั้นค่ะไม่รู้เหมือนกันแต่เจ้าหน้าที่บอกมาแบบนั้นนะคะ
ผู้ตายชื่อนางวันนิดาอายุเจ็ดสิบห้าปีสภาพศพคือนอนหงาย
เสียชีวิตอยู่บนเตียงสวมเสื้อแต่ว่าท่อนล่างเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรเลยนะคะ
สภาพคือเน่าอืดแล้วอะค่ะ
คืออย่างที่บอกว่าเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าพยายามงัดเท่าไหร่ประตูมันก็ไม่เปิด
สุดท้ายพอยกมือไหว้ปุ๊บเนี่ยผลักเบามันเปิดออกไปเลยนะคะ
ชนสูตรศพเบื้องต้นเนี่ย คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วมากกว่า สองถึงสาม วันค่ะ
เราส่งคุณสุชาดาสิริคงลงพื้นที่นะคะ
ได้คุยกับนายพงศ์อนันต์เพื่อนข้างห้องเขาบอกว่า
กำลังจะมาขอเช่าห้องของคุณวนิดานี่แหละ

โงกหน้าไปใกล้ใกล้บานเกล็ดอุ้ยได้กลิ่นเหม็นเน่าออกมาจากห้องเลย
ก็พบว่าเจ้าของห้องเสียชีวิตไปแล้ว
แต่เมื่อคืนเขาบอกเขาเห็นเหมือนเป็นเงาดำเดินออกมาจากห้องผู้ตายแล้วก็เดินกลับเข้าไป
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าเออสงสัยยายวนิดาแกคงออกมาเอาของแหละมั้ง

แต่กลายเป็นว่าอ้าวถ้าบอกว่าตายมาสองสามวันแล้ว
แล้วเมื่อคืนที่เห็นน่ะเงาใครอะใครเดินเข้าเดินออกห้องอะ
เขาเลยบอกว่าเอ๊ะหรือว่ายายวนิดาออกมาเรียกให้ไปช่วย
เช้าเนี่ยพี่เล็กก็บอกว่าจะไปเสียค่าห้องแต่ว่าเรียกแล้ว
แล้วคนแก่นะอยู่คนเดียวมันยังบ่นกับเมียอยู่เลย แล้วพอเห็นได้กลิ่นอะไรแล้วเราเอามาผนวกกับที่เราเห็นเงาเงาเลยไหม

ผมคิดว่าใช่นะไม่คนคนผมลุกสู้เลยอะ

อีกหนึ่งคนเห็นเหมือนกันเลยนะคะ

บอกว่าก็มาเรียกยายวนิดาเหมือนกัน
จะเอาเงินค่าเช่าห้องเดือนสุดท้ายมาจ่ายให้

ปรากฏว่าเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ได้รับการตอบรับ

ตอนแรกยังคุยกับลูกสาวอยู่เลยว่า

คือคุยกับลูกสาวแบบไม่ได้คิดจริงจังอะค่ะ

วันก่อนก็เห็นเงาดำออกมาจากห้องแกเหมือนกัน
เลยไม่รู้ว่าแกออกมาขอความช่วยเหลือหรือเปล่า เชื่อค่ะ

แล้วเมื่อเช้าก่อนจะเปิดห้องเปิดอะไรก็ขนลุก

มันก็เชื่อเรื่องนี้ก็เชื่ออยู่อะค่ะ

ที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยฝันเห็นหนอนเต็มตัวเลย
ไอ้ฝันน่ะหนอนมันขึ้นตามแขนพี่เต็มตัวสะบัด
อกไง ก็เลยมาคุยให้เพื่อนฟังบอกว่าใส่ ลางไม่

แต่ที่ยังไม่รู้แน่นอนก็คือ
แกตายได้ยังไงอืมแก
เป็นโรคประจำตัวแกเสียชีวิตเองหรือมีใครทำให้แกตายเรื่องนี้เนี่ย
นายธรรมสุทธิ์เพื่อนข้างห้องอีกคนนึงบอกว่าเออ
อาจจะเป็นโรคประจำตัวก็ได้นะเพราะว่าอายุอนามแกก็เจ็ดสิบห้าแล้ว
มันก็ไม่แปลกถ้าจะมีโรคประจำตัวแต่ถ้าเกิดว่าผลชนสูตรออกมาว่า
นางวันนิดาถูกทำร้ายร่างกายหรือถูกทำให้ตายเนี่ย
เขามีบุคคลต้องสงสัยด้วยนะคะ เป็นผู้ชายรุ่นราวคราวเดียวกัน
เคยเข้าออกห้องของนางวนิดา สองถึงสาม ครั้งเมื่อปลายปีที่แล้ว
พอถามนางวินิดาก็บอกว่าเป็นแฟนแต่อยู่อยู่เขาก็หายหน้าหายตาไป
ก่อนที่นางวันนิดาจะเสียชีวิตนะคะ ส่วนตัวมองว่าผู้ชายคนนี้อาจจะไม่ได้หวังดี
อาจจะเข้าหาเพราะรู้ว่ามีเงินหรือเปล่า
ผมยืนอยู่หน้าห้องเขาเดินผ่านแล้วก็ลงไปผมถึงผมถึงเอื้อนว่า
มีผู้ชายมาด้วยไอ้มีแฟนเหรอเขาบอกใช่เขาบอกว่าใช่แฟนเขา
ผมบอกเอ้า เพิ่งเห็นเนี่ยเพราะเราก็สงสัยเจ๊มีเขามีตังไง
อาจจะโดน ก็มาหลอกหรือเปล่าใช่ไหมเพราะคนมีอายุมันก็เหงาได้
ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชาย เบื้องต้นเจ้าหน้าที่นำร่างผู้ตายไปตรวจสอบอย่างละเอียด
ที่นิติเวชสิริราชแล้วนะคะเดี๋ยวจะมีการสรุปสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
แล้วก็มีการติดต่อไปที่ญาติของผู้ตาย
เพื่อมาทำเอกสารรับศพไปบำเพ็ญกุศลแล้วด้วยค่ะ